ผมผิดอะไรมาแทงผม อ้าว

แล้วผู้ชายคนนี้เพิ่งจะบวชพระศึกมาได้สี่วัน
โดนแทงนอนเจ็บแบบนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมชายหาดจอมเทียนที่พัทยาจังหวัดชนบุรีครับ

แล้วจู่มีคนถูกแทงเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงกันแน่
คนเจ็บชื่อว่านายนารินอายุ สามสิบสี่ พื้นเพเป็นคนหนองคายครับ

แล้วก็เอารถฉุกเฉินมาเตรียมพาตัวส่งโรงพยาบาล

แทงเข้าไปที่บริเวณราวนมด้านขวา อาการ น่าเป็นห่วงนะครับ อืม
เลือดนี่ไหลนองกองพื้นเลยล่ะฮะ
พิกัดจุดนี้คือบริเวณริมชายหาดปากซอยถนนเลียบชายหาดจอมเทียน สิบ
ที่บางละมุงชนบุรีเข็นรถไปแล้วต้องรีบส่งถึงมือหมอครับ
ส่งถึงโรงพยาบาลเมืองพัทยาช่วงเวลาประมาณสักตีสี่รุ่งเช้าที่ผ่านมานี้เอง ค่ะ
เรามีโอกาสได้คุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
คือก็มาเที่ยวที่ชายหาดจอมเทียนนะส่วนคนก่อเหตุเนี่ย
ฝั่งที่เอาเอาอาวุธมาแทง เห็นว่ากำลังกางเต็นท์อยู่ ค่ะ
เต็นท์อยู่ดีก็มาต่อว่าด่าคนเจ็บไม่รู้เหมือนกัน
กางเต็นท์เนี่ยฮะหลังนี้นะ อยู่ๆก็มาด่า ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมถึงต้องมีปากมีเสียงแล้วด่าคนเจ็บเพราะอะไร
ไม่พอใจที่ว่าเสียงดังอะไรหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องแค้นส่วนตัวไหม
อันนี้ไม่แน่ใจนี่นะฮะ ก็เลย เดินเข้าไปที่อาจจะไปคุยไปถาม
คนก่อเหตุใช้เหมือนกับมีดแหลมๆเขาบอกว่าแทงเสร็จปั๊บหนีไปเลยนะครับ
พี่แล้วพี่รู้จักกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งบ้างไหมเนี่ยรู้จักคนเจ็บไหมไม่รู้จัก
แล้วคนก่อเหตุพี่รู้จักไหมไม่รู้จัก เขาแค่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังครับ ค่ะ
เช้าที่ผ่านมา คุณหมอที่โรงพยาบาลก็รักษาอาการเจ็บของนายนรินทร์
คนที่ถูกแทงเรียบร้อยแล้วนะครับส่งตัวกลับบ้านไปรักษาต่อที่บ้าน
เบื้องต้นพบว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
เหล็กขูดชาร์ปลักษณะมันจะคล้ายๆกับมีดแหลมๆเลยฮะคุณขวัญคุณ ผู้ชม มันจะปลายแหลมๆเลยนะ อืมใช่ ค่ะ
ก็จิ้มจึ๊กเข้ามาเนี่ยที่บริเวณเหนือราวนมเนี่ยนะฮะ
คือความลึกของเหล็กขูดชาร์ปที่มันปักเข้ามาในร่างเนี่ย
แทงไปโดนกระดูกไหปลาร้าเลยนะฮะ ลึกประมาณสามเซน ค่ะ
โชคดีมากว่าไม่ถูกจุดสำคัญดูครับเนี่ยฮะ
นี่ขนาดโอ้โหมีรอยสักเต็มตัวนะเนี่ย ถ้าบาง คนบอกว่าโอ้ย เลือด
เจ้าตัวเล่าให้ฟังอันนี้คนเจ็บเล่าแล้วนะครับ ค่ะ
บวชเป็นพระมาก่อนแล้วเดินทางมาจากหนองคาย
ตั้งใจจะมาจำพรรษาที่วัดเตาถ่าน แต่ว่าวัดเขาไม่รับ
เพราะว่านี่ยังอยู่ในช่วงของการเข้าพรรษาไงครับ นี่นะฮะจะมาค้าง ค่ะ
แรมที่อื่นไม่ได้ ก็เลยโอเคงั้นตัดสินใจสึกก็แล้วกัน
ก็เลยศึกที่วัดเตาถ่านเลยครับ ศึกได้สี่วันไม่รู้จะไปไหน
ไม่มีที่ไปก็เลยมานั่งชมวิวริมชายหาดจอมเทียน
แล้วคนเจ็บบอกว่าเห็นคนกำลังทะเลาะกัน
เห็นคนทะเลาะกันด้วยความหวังดีแหมเพิ่งจะบวชเรียนพระมาเนอะ
ก็เลยเข้าไปช่วยห้ามพอเข้าไปช่วยห้ามเสร็จปั๊บ
เจ้าตัวบอกผมถูกแทงสวนมาเลยฟังครับ
ตึกอยู่ที่ชลบุรีอยู่วัดเตาถ่านครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับไม่ครับไม่เคยรู้ไม่ไม่รู้จักใครเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็วิ่งเข้ามาเขาก็ทะเลาะกันตีกัน แล้วก็แทง ครับ แล้วรู้จักกับคนก่อเหตุไหม แล้วทำไมถึงถูกแทงอะ เราจะวิ่งเข้ามาห้ามเหรอ ก็เลยโดนแทง เขาตีอยู่ใครอะ ครับ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะผมเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

อันนี้อยากอยากให้พูดให้ฟังหน่อย
เห็นบอกว่าติดใจไหมเรื่องนี้ เรื่องนี้

ก็เนี่ยฮะนี่คือหลักฐานที่เจอครับ
เต็นท์สนามลายพรางแบบนี้เจออยู่หลังหนึ่ง
คาดว่าเป็นของคนก่อเหตุก็คือคนแทงนั่นแหละครับ
เบาะแสคนก่อเหตุล่ะลักษณะคล้ายๆจะเป็นคนเร่ร่อนนะครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
ไว้ผมยาวเลยแล้วเห็นว่าเนื้อตัวมอมแมมด้วย
อันนี้จากคำบอกเล่าของคนที่เขาเห็นนะ
และจะชอบมากางเต็นท์นอนอยู่ริมทะเลแบบนี้ นานแล้ว หลายปีอืมค่ะ
ตรวจสอบภายในเต็นท์ก็ไปเจอบัตรประชาชนครับ ระบุชื่อนายมงคล
นี่นะฮะอายุ สี่สิบสี่ ปี พิกัดตามบัตรประชาชนบอกว่าอยู่มุกดาหาร ค่ะ
จะใช่ไหมกับคนที่ก่อเหตุหรือเจ้าของเต็นท์อันนี้ต้องตรวจสอบครับ
ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ของใครแต่พอไปตรวจสอบมันจะมีเอกสารเล่มรถใช่ไหม
ชื่อคนครอบครองมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ชื่อเดียวกันกับเจ้าของบัตรประชาชน
จะใช่หรือไม่เป็นคนก่อเหตุชัวร์ไหมเดี๋ยวให้ตำรวจทำงานหน่อยนะครับ
ทั้งหมดนี้เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานแล้วนั่นไงมอเตอร์ไซค์เห็นไหม อืม
ดำแดงไม่มีป้ายทะเบียนคันนั้นที่อยู่ท้ายรถนั่นแหละฮะ
ตอนนี้ครับคนเจ็บไปลงบันทึกประจำวันแล้วและตำรวจบอกว่าอะ
ถ้าคุณอยากจะเอาผิดเอาเรื่องเอาคดีเนี่ยคุณก็ต้องมาแจ้งความ
ตอนนี้คือแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนี่นะฮะ
เขายังไม่อยากจะเอาผิดเอาความไง แต่ก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะฮะ ค่ะ
จู่ไปแทงคนเจ็บเนี่ยอันตรายและผิดกฎหมายนะ อะมา